มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งในโลกโซเชียลเดี๋ยวเล่าย้อนนิดเดียว
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นสองทุ่มสามสิบมกราคมที่ผ่านมา
มีตำรวจขับรถไปชนกับรถจักรยานยนต์
คนขี่รถจักรยานยนต์เขาเสียชีวิตค่ะที่

เหมือนตำรวจขับรถมาเร็วชนแรงแล้วก็ลากร่างเข้าไป
ไกลสักสี่สิบเมตรได้เท่านั้นไม่พอไม่ลงมาช่วยด้วย
เนี่ยค่ะทีนี้มันก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ
เป็นคลิปที่ตำรวจที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะที่ขับรถไปชนคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
เขาพูดคุยเจรจากับญาติของผู้เสียชีวิต
ไปดูคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ
เยียวยานี่หนูขอจากสามแสนได้บ่ เออก็นี่แหละค่อยคุยกันจังหวะนี่แหละ เออ จ้ะ หนูขอจากสามแสนเพราะว่าพ่อหนูก็ จ้ะแม่ก็เป็นหนี้ร้ายเนาะพ่อก็เป็นเสาหลักให้ครอบครัว ซื้อ อืมครับเข้าใจได้ครับ ซื้อรถไถสี พ่อครับครับเนี่ย ก็มีหนี้มีสิน ครับ หนี้สิหนี้สินก็หลายหนี้ดงดงพุ่งนะเขาเนี่ยแหละจ้ะ ครับครับ โอเค อืมขาดผู้หาก็มีแต่แม่เนาะ เอาบอกง่ายๆก็คือเหลือแต่ลูกผู้หญิงสามคนน่ะ หาซอยกัน
มีแต่หนูกับน้องแล้วก็แม่
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคลิปนี้เนี่ยเป็นการพูดคุยกัน
ระหว่างนายตำรวจกับญาติของผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายทะเบียนพรมศร
นายทะเบียนเนี่ยถูกตำรวจคนนี้แหละ
ขับรถพุ่งชนที่ถนนคำสมบูรณาบอน
ตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสินเมื่อสามสิบมกราคมที่ผ่านมา
ลองฟังดูเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ยินไปพร้อมกันเนี่ย
ก็เป็นลักษณะที่ว่าทางญาติของนายทะเบียนเนี่ย
อยากจะให้ตำรวจนายนี้จ่ายเงินเยียวยาให้กับทางครอบครัว
เพราะว่าพ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว
แต่ว่าตำรวจนายนี้ก็นั่งกดโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีเงินสดมากขนาดนั้น
ลักษณะแบบนี้นะคะทางญาติของผู้เสียชีวิต
ก็พยายามขอเงินเป็นค่าจัดงานศพ
ตำรวจนายนี้ก็ยืนยันอีกว่าไม่มีเงินขนาดนั้นก็ลุกเดินออกไปเนี่ยค่ะ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียล
ญาติของผู้เสียชีวิตเขาไม่พอใจนะคะ
ที่ตำรวจไม่ยอมรับผิดชอบ
ทั้งที่ตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่ลงไปช่วยซะด้วยซ้ำ ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วตำรวจนายนี้ไม่ยอมให้เป่าแอลกอฮอล์ด้วย
คือท่าทีเขาบอกว่าเหมือนคนเมาด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ลูกสาวของนายทะเบียนพรมศรเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสามสิบมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
พ่อของเธอเนี่ยก็คือขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุมีรถของตำรวจเนี่ยเป็นรถกระบะนะคะ
ขับมาเร็วมากแล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของพ่อ
ชนแรงเลยค่ะ ชนอย่างเดียวไม่พอลากไปด้วยไปตามพื้นถนนประมาณ สี่สิบ เมตร
แม่ของเธอขี่รถจักรยานยนต์ตามมามาเจอ
แล้วตอนมาเจอคือตำรวจที่ขับรถชนเขาเนี่ยไม่ลงมาดูไม่ลงมาช่วย
ไม่อะไรเลยอะค่ะจนพ่อของเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ตอนที่แม่มาเนี่ยนะคะมาช่วยเนี่ยตำรวจก็ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วนะ
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บไม่ช่วยเขาแล้วแล้วตัวเองก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ
แล้วพอไปถามชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าโอ๊ยตำรวจคนนั้นเนี่ยเหมือนเมาเลยนะ
เพราะก่อนเกิดเหตุมันเป็นช่วงเวลาที่สพคำม่วงเขาจัดงานเลี้ยงสังสรรค์พอดีเนี่ยค่ะ
แล้วพอขับรถไปชนเนี่ยไม่เห็นให้เป่าแอลกอฮอล์เลย เนี่ย อืม
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตที่เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
แล้ววันที่เกิดเหตุนั้นนายตำรวจท่านนี้ ไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์
ไม่มีการเป่าแอลกอฮอล์ ไม่มีการเรียกประกันมาเคลียร์ณณที่เกิดเหตุ
หนูก็เลย ได้คุยกับเขาว่า ทำไมพี่ถึงขับรถไปชนพ่อได้
พี่เขาบอกว่าพี่เขามองไม่เห็น ขับรถสายตาฝ้าฟาง
ขับรถสายตาฝ้าฟาง มองไม่ค่อยเห็น ขับรถกลางคืน
แล้วพี่รู้ไหมว่าพี่ขับรถชนพ่อตาย พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่รู้
แล้วหนูก็เลยได้ถามพี่เขาไปอีกว่า พี่เมาไหมวันนั้นพี่เมาไหม
พี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ได้เมา

ที่เขาเห็น ว่าตำรวจที่สภอำเภอคำม่วงเนี้ย
ณ วันนั้นได้กินเลี้ยงกันที่อำเภอ
ทีนี้เราก็ต้องฟังความสองฝ่ายนะคะเพื่อความเป็นธรรม
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่ตำรวจที่ขับรถชนคนตายเนี่ยค่ะ
ร้อยตำรวจเอกรัชมงคลรถหอม
ก็ยืนยันแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุไม่ได้ดื่มสุรานะ
เนี่ยค่ะแล้วที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันคือเจ็บที่หน้าอก
ก็เลยเรียกภรรยามารับไปรักษาตัว
แล้วก็ได้ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แต่ไม่พบว่ามีแอลกอฮอล์เลย
เนี่ยค่ะก็ยืนยันว่าไปคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้ว
ก็ไปตกลงเจรจาเรื่องเงินเยียวยา
เบื้องต้นเนี่ยเตรียมเงินสดเอาไว้ สามหมื่น บาทเพื่อช่วยค่าจัดศพพิธีศพเนี่ยนะคะ
แต่ครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ยอม
ส่วนประเด็นที่ว่าไม่เดินทางไปร่วมงานศพเนี่ย
กลัวว่าจะถูกญาติของผู้เสียชีวิตรุมประชาธรรม
เพราะกลัวว่าญาติจะโกรธแค้นที่ขับรถชน
ส่วนเงินเยียวยาที่เรียกร้องเบื้องต้น
ก็จะใช้พระราชบัญญัติประกันภัยรถยนต์ให้ดำเนินการ

พนักงานสอบสวนก็บอกว่าเบื้องต้นก็ดำเนินคดีกับร้อยตำรวจเอก
รัชมงคลนะคะข้อหาขับรถโดยประมาทเฉียวชนผู้อื่นจนเสียชีวิต
สอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตไปแล้วบางส่วนค่ะ
ก็รอรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็รอผลจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เพื่อนำหลักฐานต่างเหล่านี้มาประกอบเป็นสำนวนคดีนะคะ